คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ครับโอ้โหยิงกันสนั่นลั่นหาดเลย
ที่หาดชะอำเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
และที่สำคัญเหมือนว่าเป็นการแย่งกัน
ของผู้ประกอบการคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้ฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงเย็น
และเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง เพชรบุรี รับแจ้งเหตุพยายามฆ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณชายหาดชะอำทิศเหนือซอยสี่นะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม ผู้บาดเจ็บก็คือนายกฤษดาสมุทรรัฐอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกยิงสองนัดนะครับเข้าที่บริเวณท้องแล้วก็ขาด้านขวา
แล้วก็นายจารุกิจสมานแก้วอายุ สามสิบหก ปี ถูกยิงจำนวน ห้า นัด
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวยังอยู่เลยนะคุณนักท่องเที่ยวก็หนีตายกันจ้าละวันเลยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลชะอำ
ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายมีอาการโคม่าเนื่องจากกระสุนถูกจุดที่สำคัญเข้าที่ปอด
จึงต้องส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับ
จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บได้มีเรื่องทะเลาะวิวาท
กับพ่อของผู้ก่อเหตุก็คือนายธนพลกำไรแก้วอายุสามสิบสองปี

โดยเมื่อเห็นพ่อถูกทำร้ายก็เลยเข้าไปช่วย
แล้วก็ชักปืนกระหน่ำยิงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
ส่วนสาเหตุมาจากการทะเลาะวิวาดกันก่อนชกต่อยกันก่อน
เนื่องจากปมปัญหาการตั้งเตียงผ้าใบบริเวณชายหาด
ล่าสุดนั้นนายธนพลผู้ก่อเหตุพร้อมกับทนายความ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ก่อเหตุ

เบื้องต้นก็แจ้งไปสามข้อหานะครับ
ก็คือพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืน
และก็กระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ

รวมถึงการยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ